ไปดูที่ตราดกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะเรื่องของนักท่องเที่ยว
นักท่องเที่ยวก็ไปเที่ยวที่อ่าวตานคู่ไปเล่นน้ำ
แต่ว่าโชคร้ายค่ะนะคะไปเจอปลาที่เขาเรียกว่าปลาเต็กเล้ง
เป็นปลาตัวยาวมันตกใจเวลามันตกใจมันก็จะกระโดด
ปรากฏว่าไปปักที่คอของนักท่องเที่ยวรายนี้
ตอนนี้กำลังรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลเลยค่ะ
นี่ค่ะคือการที่ปลาเต็กเล้งตัวยาวแบบนี้ค่ะ

เวลาที่มันตกใจเขาบอกมันจะหนีขึ้นมาเหมือนกับลักษณะบินบนผิวน้ำ
แล้วความแหลมคมของมันเนี่ยมันก็ไปปักที่คอของนักท่องเที่ยวรายนี้
ทำไมถึงไม่เอาออกหลายคนบอกว่าเอาแล้วทำไมไม่เอาออก
เพราะมันเคยมีอยู่ข่าวหนึ่งครั้งหนึ่งตอนนั้นเนี่ย
ทหารเป็นทหารด้วยนะแล้วเจอปลาเต็กเล้งเนี่ย
ปักแบบนี้เลยค่ะแล้วเขาดึงปลาออกเห็นเห็นปากมันไหมคะ
เขาดึงมันออกปรากฏว่าเสียเลือดมากจนถึงขั้นเสียชีวิตนะคะทหารรายนั้น
เพราะฉะนั้นครั้งนี้เขาเลยต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลให้ถึงมือหมอ
ทางอบตบางปิดเนี่ยนะคะก็บอกว่าส่งตัวนักท่องเที่ยวรายนี้ไปโรงพยาบาลแล้ว
ต้องผ่าตัดด่วนค่ะตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการผ่าตัดนะคะ
นายกอบตบางปิดบอกว่า ทุกอย่างหวังว่าทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดี
แล้วก็อธิบายให้เราฟังว่าปลาเต็กเล็กเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ
ปาเต็กเล้งนะคะคือเขาบอกปกติไม่ดุร้าย
แต่ถ้ามันตกใจมันก็จะบินขึ้นมาบนผิวน้ำแบบนี้นะคะ
แล้วปากแหลมของมันบางทีมันโผล่ขึ้นมา
มันก็อาจจะไปเจอนักท่องเที่ยวไงตรงนี้มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วย

เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาก็เลยบอกว่าเขาจะประชาสัมพันธ์ให้มากขึ้น
เอาเป็นว่าถ้าตอนนี้ถ้าใครไปเล่นน้ำที่อ่าวตานคู่จังหวัดตราด
ก็ขอให้คุณผู้ชมระมัดระวังกันนิดนึงก็แล้วกันนะคะ
เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเรือหรือว่าใครก็ตามเข้าไปในอนาเขตของมัน
มันก็ตกใจแล้วมันก็จะบินหนีตามสัญชาติยานของมันนี่แหละ
แล้วมันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุในลักษณะแบบนี้ได้ค่ะ หมอกำลังดำเนินการผ่าตัดนะครับคิดว่าก็ถึงมือหมอแล้วก็ไม่น่าจะเป็นอันตรายร้ายแรงมากคือปลาเล็กๆเนี่ยฮะมันเป็นปลาที่อยู่ในในในท้องทะเลทั่วไปแล้วก็ปลาชนิดนี้เป็นปลาที่ไม่ไม่ดุร้ายอะนะครับถ้ามันตกใจหรืออะไรเนี่ยนะฮะมันก็จะวิ่งบนผิวน้ำด้วยความเร็วนะฮะแล้วอาจจะไปตรงกับนักท่องเที่ยวนะที่ที่มาเล่นน้ำบริเวณนั้นก็เกิดเหตุได้
ตอนนี้ก็คงจะต้องมีการประชาสัมพันธ์นะให้นักท่องเที่ยวได้รับทราบ
มีอุบัติเหตุแบบนี้เกิดขึ้นได้
แต่ส่วนใหญ่แล้วนะมันมันไม่ค่อยจะมีนะครับ มันไม่ค่อยจะมีเกิด อืมมันก็เหมือน ของมีคมเลยอะนะคะพุ่งมาเหนือน้ำแล้วก็ไม่มีใครรู้ มันจะ มาทิศไหนด้วยอะ โอ้โฮเสียวเลย